คุณผู้ชมคะปลาหมึกก็ล้างอ้างว้างได้ยังไงเป็นยังไงฮะ
ไปดูแม่ค้าคนนี้หน่อยค่ะเธอเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกอยู่ที่ระยองนะคะ
บอกว่าโอ๊ยรัฐช่วยทีเถอะปกติขายได้วันละห้าสิบกิโลกรัม
แต่ทุกวันนี้หาดแหลมแม่พิมพ์ร้างยิ่งกว่าป่าช้า
มีแค่วิวเท่านั้นที่สวยนอกนั้นไม่มีอะไรสวยอีกเลย
คือไประยองเนี่ยนะคุณ ขายอะไรไม่ได้เลยอะ
ก็ต้องมา แหลมแม่พิมพ์เนี่ยแหละ นี่ มีหาดแม่รำพึงอีกที่หนึ่งอ่า ใช่ ไงแต่
คุณเห็นอะไรมีชีวิตอยู่ตรงนี้บ้างนอกจากต้นไม้คะ

เงียบจริงมีแค่วิวที่สวยนะคนหายเกลี้ยง
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยตรงนี้คือจุดคึกคักไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเลยนะคะ
พอถูกแชร์ภาพเหล่านี้ออกไปเนี่ยหลายคนก็เห็นใจพ่อค้าแม่ขายแถวนั้นเหมือนกันนะ
เราไปคุยกับนางสาวพัชรินพุทธชงวัยสามสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลสด
กลุ่มประมงเรือเล็กริมชายหาดแม่พิมพ์นะคะ
ก็บอกว่าตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยนะโอ้โหชายหาดที่เคยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเนี่ย
กลายเป็นหาดร้าง ปลาหมึกที่ขายอยู่ทุกวันเนี่ย ปกติเคยขายวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม
ทุกวันขายได้วันละหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งกิโลกรัมนะคะหนึ่งตัว

ขายได้ตัวเดียวบางวันขายไม่ได้สักตัวค่ะเพราะคนกลัวอาหารทะเลไง
มันสืบเนื่องมาไงคนก็กลัวไปหมดอะตอนนี้
คือนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มา คนในพื้นที่หรือว่าคนทั่วไปก็ ใช่ค่ะ

ละหนึ่งตัวบางวันขายไม่ได้สักตัวจากที่เคยขายได้ห้าสิบถึงหกสิบกิโลกรัม

เนี่ยร้างหมดเลยจริงพ่อค้าแม่ค้านะยี่สิบกว่าร้านค้าเนี่ยต้องทยอยกันปิดร้านหรือไม่ก็มาสลับกันขายอะค่ะ
เพราะต่อให้หยุดก็ไม่รู้จะทำอะไร
คือหยุดแล้วทำอะไรอะเพราะว่าก็มีอาชีพค้าขายอย่างเดียวที่เอาไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนทางบ้าน
ก็ต้องจำทนขายจนกว่าจะแบกรับความขาดทุนไม่ไหวเขาใช้คำนี้เลยนะ
วิงวอนให้ทางจังหวัดลงมาช่วยเหลือหน่อย
หามาตรการอะไรก็ได้ช่วยเหลือพวกเราด้วย
บางคนมีหนี้สินจนหมดปัญญาไม่รู้จะหาทางออกยังไงแล้ว
นางสาวกำไรอำพันธองแม่ค้าขายอาหารทะเลก็บอกว่าที่ขายทุกวันนี้ขายขาดทุนทุกวันเลยนะ
ไม่ขายก็ไม่ได้เพราะสินค้ารับมาแล้วเดี๋ยวก็เสียอีก
วันขายไม่ได้เลยก็ต้องแจกเพื่อนบ้านกินเพราะว่าถ้าเก็บไว้ก็เน่าก็เสียดายของ
ทุกวันนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครดีภาครัฐก็เงียบ
ไม่เคยมีหน่วยงานไหนลงมาสอบถามความยากลำบากคนทำมาหากินเลย
ต้องมานั่งรับบาปในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ
อยากให้มองเห็นความลำบากของชาวบ้านและผู้ประกอบการด้วย

จะต้องเอาไปฟิตเพื่อที่จะต้องเก็บไว้กินเองค่ะพูดง่ายจะกินหมดไหมคะก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน
เรามีแค่อาชีพเดียวค่ะพี่อาชีพนี้คือกินทางบ้านนะคะแต่ละครอบครัวก็แปดชีวิตสี่ชีวิตห้าชีวิตคือจะต้องรอกินอยู่ที่เดียวแล้วทุกวัน
จะเอาอะไรกินนะคะพี่ เงินสำรองไม่มีตุนของไว้ปีใหม่เพื่อที่จะได้ขายได้กำไรบ้าง แต่ไม่ได้เลยค่ะ ขาดทุนยับ
เชิญพี่ชาวจังหวัดอะ ลงมาช่วยแนะนำว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ไม่แนะนำเราโดยตรง
ก็ให้เทศบาลมาประกาศบอกว่าเราจะไปทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้กลับคืนมาบ้างเพื่อที่จะเยียวยาให้พวกเราบ้างเพราะว่าเราก็ไม่มีจะกินเหมือนกันนะคะ
จริงแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่หาดแหลมแม่พิมพ์หรอกนะคะ
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกตรงที่หาดที่ไปเกาะเสม็ดน่ะ บ้านเพนั่นก็เงียบ บ้านเพ
และจริงก็ไม่ใช่แค่ที่ระยองนะคะเงียบทุกที่ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้อยากได้ความชัดเจนเรื่องมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ
วันนี้ก็มีคอรมออนุมัติมาแล้วนะฮะเดี๋ยวก็คงจะค่อยทยอยทยอยกันไปในแต่ละภาคส่วนนะฮะ
รถตู้โดยสารวันนี้ก็มาที่ไทยรัฐทีวีเป็นร้อยคันนะ
เขามาร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากทางภาครัฐเหมือนกันให้เราเป็นสื่อกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังสองทุ่มว่ากันกันแล้วกัน พาไปดู